เรื่องของรุ่มน้ำโขง
ซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีระยะทางของแม่น้ำ
ยาวถึง สี่พันเก้าร้อย กว่ากิโลเมตรนะไหลผ่าน หก ประเทศ
ไม่ว่าจะจีนพม่าไทยลาวกัมพูชาและก็เวียดนาม
แล้วก็เป็นแม่น้ำสายสำคัญแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

เป็นแม่น้ำที่หลายประเทศใช้ร่วมกัน
แต่การพัฒนามันส่งผลกระทบนะต่อเรื่องของความเข้าใจซึ่งกันและกัน

โดยผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขาอาชีพค่ะ
ได้ร่วมเสวนาแนวโน้มทิศทางและการเปลี่ยนแปลง
ของมิติต่างของภูมิภาครุ่มน้ำโขงค่ะ
เห็นตรงกันนะคะว่าการชูพระพุทธศาสนามาเป็นจุดร่วม
จะทำให้คนตลอดลุ่มน้ำนั้นเข้าใจกันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
ติดตามจากรายงานโดยคุณวัชรีดวงใสค่ะ
ทิศทางและความเปลี่ยนแปลงในมิติต่างของภูมิภาครุ่มน้ำโขง

เป็นประเด็นที่ถูกนำมาถกในวงเสวนา
ที่จัดขึ้นโดยสถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์
ร่วมกับสมาคมมิตรภาพไทยกัมพูชาที่จังหวัดกระบี่
เพื่อให้การประสานภูมิภาครุ่มน้ำโขงห้าประเทศ
คือไทย พม่า ลาว เวียดนาม และกัมพูชา

ผู้อำนวยการสำนักประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงของกองทัพบกระบุว่าการใช้ประโยชน์ร่วมกันของลุ่มน้ำโขงแผนการระเบิดก่อแก่งเพื่อพัฒนาการเดินเรือพาณิชย์

แต่จุดที่เกี่ยวข้องกับไทยคือแก่งคอนผีหลง
ซึ่งอยู่ระหว่างอำเภอเชียงแสนและอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย

เพราะเกรงส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตชาวบ้าน

การระเบิดเกาะแก่งในลำน้ำโขง
นั้นก็เป็นเพียงขั้นตอนการสำรวจ
เพื่อให้เกิดความละเอียดรอบครอบแล้วก็ดูผลกระทบต่าง
เหมือนกับโครงการทั่วๆไปที่ดำเนินการในทุกๆรัฐบาล
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐบาลนี้นะครับ
และเราก็รัฐบาลที่โดยคณะคสช.เองก็ตาม
ก็ได้มีการย้ำว่าแม้กระทั่งโครงการที่ทำภายในประเทศเราเอง
เรายังต้องมีการสำรวจสภาวะแวดล้อมต่างๆอย่างเช่นกระบี่อย่างนี้เป็นต้น
เพราะฉะนั้นแล้วโครงการที่เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
เกี่ยวกับประเทศจีนเนี่ยและก็ประเทศไทยเราเอง
ย่อมต้อง ต้องดำเนินการด้วยความละเอียดรอบคอบ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์สมบัติอยู่เมือง
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยภูมิสารสนเทศ
เพื่อประเทศไทยจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
กล่าวถึงการจัดการลุ่มน้ำโขงอย่างยั่งยืนว่า
ต้องสร้างความเข้าใจร่วมกันของประเทศสมาชิก

ทำให้ต้องจัดการน้ำแยกไปเฉพาะพื้นที่
แต่ควรแบ่งปันข้อมูลการจัดการน้ำร่วมกัน
ขณะที่เลขาธิการสถาบันโพธิคยา
วิชาลัย เก้าแปดศูนย์ มองว่า
ศักยภาพการพัฒนาประเทศด้านการท่องเที่ยว
เนื่องจากนโยบายส่วนมากจะเป็นภาคเอกชนนำรัฐ
ซึ่งต่างจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีนโยบายรัฐบาลนำเอกชน
จุดเด่นของเราวันนี้เราคงต้องระวังให้มาก

ว่าเราจะอนุรักษ์เนี่ยสิ่งแวดล้อมของเราอย่างไร
เพราะว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาวันนี้
เราอาจจะเน้นไปในเรื่องของปริมาณมากเกินไปไหม
โดยที่ไม่ได้สกรีนในเรื่องของคุณภาพเท่าไหร่นัก
สิ่งที่เป็นจุดร่วมกันของประเทศลุ่มน้ำโขงคือพระพุทธศาสนา
ซึ่งคนในภูมิภาคนี้มีความศรัทธาความเชื่อร่วมกัน
ดังนั้นการสร้างความแน่นแฟ้นของภูมิภาค
จึงควรสร้างกิจกรรมร่วมกัน
พร้อมเรียนรู้ในวิถีความศรัทธาพระพุทธศาสนาแต่ละประเทศ
อีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องใช้ พลัง
อันนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมหรือถ้าพูดกันง่ายๆ
ก็คือเราสามารถที่จะใช้พุทธพลิกสุวรรณภูมิ
หรือพุทธพลิกประเทศภายในอุษาคเนย์
ซึ่งจะต้องพึ่งพาลำน้ำนี้ร่วมกัน
อันนี้ก็คือการมองไปที่ใน สิบ ปีข้างหน้า
ว่าการเจริญอย่างมีอารยธรรม
และการใช้พลังของความร่วมมือร่วมใจ
ว่าเราเป็นพี่น้องอุตสาคเนเนี่ย
ก็น่าที่จะสร้าง ความเจริญให้กับลุ่มน้ำโขง
จากการเสวนามีความเห็นตรงกันว่า

จะต้องประสานรวมตัวกันในทุกมิติ
เพื่ออำนาจทางการต่อรองกับประเทศนอกภูมิภาค
สิ่งสำคัญคือการสร้างความเข้าใจ
เพื่อความเปลี่ยนแปลงและก้าวหน้าไปพร้อมกันในอนาคต
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน